หลายคนโดยเฉพาะชาวเหนืออาจจะพึ่งพาแมงสี่หูห้าตาค่ะ

บรรยากาศการขอโชคเป็นยังไงเอาไปดูกันเจ้า
วันนี้พามาไหว้ขอพรแมงสี่หูห้าตาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงราย
เป็นสัตว์ประหลาดที่มีสี่หูและ
กินผ่านเป็นอาหาร พอ
ขับถ่ายออกมาจะเป็นทองคำค่ะ
แล้วก็ต้องขอพรกันค่ะ
ใครที่อยากขอพรมาได้นะคะ ที่วัดป่าหมากหน่ออำเภอเชียงแสนค่ะ โอ้โห ที่นี่
เตาถ่านเพียบเลย
ทะหรือยังไงคะคุณ เหรอ ไม่ใช่น้องใบตอง
บรรยากาศอาจจะดูเหมือนแต่ไม่ใช่นะคะ
เป็นมิติใหม่ของการขอพรที่เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามตลอดข่าวจะรู้ดี
นั่นก็คือการขอพรจากแมงสี่หูห้าตา
กินถ่านเป็นอาหารแล้วถ่ายออกมาเป็นทองคำ ใช่ค่ะคุณ เออนั่นคือความเชื่อ
ซึ่งแมงสี่หูห้าตาที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะอยู่ที่วัดป่าหมากหน่อ
ตำบลจันจว่านะคะอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายค่ะ
คือตามโบราณเนี่ยนะว่ากันว่าแมงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ประหลาด
ลึกลับอยู่แถวเขตจังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็คือเหมือนหมีสีดำตัวอ้วน

สองคู่นะก็คือสี่หูใช่อย่างที่เขาบอกแมงสี่หู
แล้วมีกี่ตาคะ ห้าตาค่ะ
ตาเพียบเลย เออนะคะแล้วกินถ่านเป็นอาหารค่ะ
ส่วนถ่ายออกมาจะเป็นทองคำถ้าใครเจอตัวแล้วเลี้ยงเอาไว้นะ
ก็ต้องให้ถ่านกินเป็นอาหารแล้วถ่านต้องร้อนด้วยนะคุณนะ
จากนั้นเนี่ยก็รอเลยนำพาโชคลาภมาให้เรามาให้ผู้เลี้ยงแน่นอนนะคะ
แล้วคนโบราณในเชียงรายเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่ง
เผื่อว่าใครอยากจะได้โชคได้ลาบได้ความเป็นสิริมงคล
ก็สามารถที่จะมาจุดทูปถวายและขอพรด้วย
สำคัญก็คือเตานี่แหละเตาถ่านนะ
คุณจะเอาถ่านที่เป็นถ่านแบตเตอรี่อย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้มันคนละฐานกันคุณชิสา
ผิดฐานแล้วจบข่าวเลย
ถ้าใครมีโอกาสไปเชียงรายนะคะแวะไปได้นะคุณผู้ชมที่วัด ป่าหมากหน่อนะนี้ทาน ได้
แล้วขอบคุณคลิปนี้ที่นำมาแชร์กันด้วยนะจากคุณสุพรรณสาชัยค่ะ
ไปดูนะในติ๊กต๊อกมันมีอะไรให้ดูเยอะจริง

เอาถ่านอยู่แล้ว เป็นคนชอบเอาถ่าน เออดี

ไม่ดีต้องต้องดับต้องดับเลย

ดีมากเลยค่ะ